มาในช่วงนี้ดูความคืบหน้าคดีใหญ่ที่ภูเก็ตกันหน่อยนะคะ
ชิงทองที่ร้านทองกลางเมืองภูเก็ตเลยค่ะ
แล้วก็คนร้ายเนี่ยได้ทองไปน้ำหนักมากกว่าสามร้อยบาทนะคะ
ตำรวจเนี่ยไปพบเส้นทางคนร้ายใช้หลบหนีทั้งก่อนและหลังก่อเหตุ
ไปตลาดดาวทาวน์ค่ะซึ่งเชื่อว่าคนร้ายคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะคะ
ถ้าไปดูจากกล้องวงจรปิดนี่เป็นกล้องวงจรปิดชั้นหนึ่ง
พบว่าตอนสี่ทุ่มห้าสิบสามนาทีของวันที่ยี่สิบสามตุลาคม
จะเห็นเงาคนตรงประตูนั่นคือเงาของคนร้ายนะคะ
คนในร้านที่ถูกคนร้ายบังคับให้มาหยิบทองในตู้ค่ะ
สามสิบวินาทีหลังจากนั้นคนร้ายก็เดินออกมาจากประตู
เอาไม้ยาวประมาณร้อยยี่สิบเซนแล้วก็ถือมีดอีกอันหนึ่ง
ยาวประมาณยี่สิบเซนข่มขู่ไว้ตลอดนะคะ
คนร้ายไม่ได้ชิงทองอย่างเดียวคุณผู้ชม
ทำร้ายนางพวงเพลอายุหกสิบห้าปี
พี่สาวของเจ้าของร้านทองทวีชัยด้วยเธอเนี่ยศีรษะ
เต็มไปด้วยเลือดแบบนี้เลยค่ะบาดแผลคล้ายกับถูกของ
มีคมฉีกขาดหลายจุดเลยเลือดไหลนองนะคะ
ก็ต้องเอาผ้าพันเอาไว้อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ส่วนนายหวังดีอินทวงอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
เป็นญาติของเจ้าของร้านทองที่ศีรษะก็มีแผลฉีกขาดเหมือนกันนะคะ
แขนขวามีรอยช้ำก็ต้องรีบประถมพยาบาล
แล้วก็พาทั้งคู่ส่งโรงพยาบาลเพราะว่าเสียเลือดมากนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในร้านทองทวีชัย
อยู่ที่ถนนระนองอำเภอเมืองภูเก็ตค่ะ เลือดเต็มเลยนะคะ
รูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายพบว่าเป็นชายใส่หมวกสีดำนะคะ
แล้วก็สวมหมวกไอ้โม่งดำใส่เสื้อแขนยาวสีดำมีแถบขาวตรงกลางค่ะ
นุ่งกางเกงขายาวสีดำทรงขาเดฟใส่ถุงมือ
รองเท้าแตะสีดำมีแถบตรงกลางผู้บาดเจ็บยืนยันบอกว่า
ตอนที่ได้ยินเสียงคนร้ายพูดเนี่ยคือเขาบอกฟังจากน้ำเสียง
ไม่น่าจะใช่คนไทยคุณนัทพงศ์น่าจะเป็นชาวเมียนมา
เขาฟังจากน้ำเสียงนะคะสันนิษฐานว่าแบบนั้น
ล่าสุดวันนี้ค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด
พร้อมทีมสืบสวนลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะคะก็มีเจ้าของร้านทอง
ซึ่งเป็นน้องสาวของนางพวงเพลที่ได้รับบาดเจ็บคอยอธิบายตามจุดต่าง
เบนจพรบอกว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะรู้ว่าตรงชั้นสองไม่มีใครอยู่
คนร้ายก็เลยใช้วิธีปีนหลังคาแล้วเจาะทะลุฝ้าเพดานในห้องน้ำลงมา
อาวุธทั้งหมดก็ไม่ได้เตรียมมามาหาจากในร้านทั้งมีดแล้วก็ไม้นะคะ
ส่วนทองรูปภัณฑ์ที่คนร้ายได้ไปเนี่ยน้ำหนักสามร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะคะ
รวมเงินสดแสนกว่าบาทก็มีมูลค่าประมาณสิบล้านบาทนะคะ
คือร้านทองแต่ละร้านเนี่ยเขาก็จะต้องมีทองรูปภัณฑ์เยอะนะคะ
ร้านนี้มีทองรูปภัณฑ์น้ำหนักกว่า หนึ่งพัน บาท
มูลค่าเกือบสามสิบล้านบาทคนร้ายมาคนเดียวก็เอาไปได้ไม่หมด
ร้านทองเขาเปิดให้บริการมากว่า สามสิบ ปี
เขาบอกเขาไม่เคยถูกชิงทองหรือถูกปล้น
ก็เลยไม่ได้มีการทำประกันทองเอาไว้
นะคะ แต่ว่ามูลค่าเยอะเพราะ
ของนี่มันอยู่ในเซฟนะคะมันไม่ได้ไม่ได้ตั้งอยู่ข้างนอกเพราะฉะนั้นร้านทองทุกร้านเขาต้องมีเซฟอยู่แล้วของมีค่าทุกอย่างอยู่
เซฟถ้าคุณเปิดเซฟได้ก็ เหมือนกับนะเออเจอขุมสมบัติเล็กๆอะก็คิดว่าเบื้องต้นไม่ต่ำจากนั้น ก็ราวๆนั้นแหละพอสามร้อยบาทมันก็สิบ ไม่ต่ำจาก
คนร้ายได้ปีนจากท้ายบ้านชั้นเดี่ยวของชาวบ้านนะคะ
ซึ่งตรงนี้อยู่ติดกับด้านหลังของร้านทอง
แล้วก็ลัดเลาะแล้วก็ปีนขึ้นไปที่ระเบียงด้านหลังร้าน
หลังจากนั้นเปิดหลังคาแผ่นหนึ่งเพื่อที่จะเอาตัวลอดลงไป
เจาะฝ้าเพดานห้องน้ำชั้นสองของร้านทอง
แล้วก็หย่อนตัวลงไปคุณณัฐพงศ์เข้าไปที่ห้องนอนชั้นสองไปขู่บังคับนางพวงเพ็ญที่นอนอยู่ให้ลงไปชั้นล่างเพื่อ
แล้วตอนนั้นก็เจอกับนายหวังดีญาติของเจ้าของร้านที่กำลังนอนดูทีวีอยู่ก็ขู่บังคับให้นายหวังดีเปิดตู้เซฟแต่นายหวังดีไม่เปิดก็เลยถูกทำร้าย

กวาดทองที่อยู่ชั้นหนึ่งและชั้นสองของตู้เซฟไป
ส่วนชั้นสามไม่ได้เอาไปเพราะว่าน้ำหนักทองมาก
คนร้ายเอาไปได้แค่หกกิโลกรัมนะคะ แต่ก็เยอะมากเลยทีเดียว อืม ครับ
ตำรวจต้องเร่งแกะรอยคนร้ายจากกล้องวงจรปิดตามถนนสายต่างๆ
ไปดูข้างนอกด้วยร้านที่อยู่ใกล้ด้วยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าพอจะทราบเบาะแสแล้วนะคะ
แต่ว่ายังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดค่ะ
คนในร้านบาดเจ็บสองนะคะบาดเจ็บเสียเลือดมากเลย
คนร้ายเนี่ยเขาต้องรู้อะไม่งั้นเขาจะปีนมา
แล้วรู้ได้ไงว่าลงไปนี้ช่องไหนช่องไหนรู้แปลนของอาคารหมดเลย